เรามาพูดคุยเกี่ยวกับหกวันเกือบหกวันแล้ว

ที่น้องอยู่ในถ้ำหลวงนี่นะคะทั้งสิบสามคนนะคะ
มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายสภาพร่างกาย
จะสามารถทนอยู่ได้อย่างไรนะคะ
คุณขออภัยนะคะนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณ
เป็นอธิบดีกรมการแพทย์ตอนนี้อยู่ในสายกับเรา
และจะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้นะคะ

สวัสดีครับคุณโรสลินครับสวัสดีครับคุณสุภาษราครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะนับจนถึงณช่วงเวลานี้
อีกแค่เก้านาทีเท่านั้นเองจะครบหกวัน
สภาพร่างกายน้องจะเป็นอย่างไรบ้างคะทั้งสิบสามคน
ครับก็เข้าใจว่าช่วงนี้น่าจะเพลียนะครับ

จริงๆเมื่อกี้ฟังก่อนเข้ารายการนี่
เข้าใจว่าคุณโรสลินคุณสุภัสราให้ข้อมูลไปบ้างแล้ว

ก็จะเป็นวิธีการปรับตัวของร่างกายนะครับ

ก็ตามตามที่ว่านั่นแหละครับก็จะดึง

น้องเนี่ยได้ซื้อขนมกับน้ำก่อนเข้าไปในถ้ำ

แล้วไปสัมภาษณ์แม่ค้าด้วยว่าผมซื้อไปเยอะเลย

เป็นข่าวคือเพื่อนของน้องที่ไม่ได้เข้าไป
ให้ข่าวว่าจริงแล้วจะไปจัดคล้ายลักษณะงานวันเกิด
ก็เลยซื้อขนมนมเนยเข้าไปในถ้ำด้วย

เหมือนที่ไม่แน่ใจคุณรสลิหรือคุณสุภัสราเล่าเนี่ยว่า

จะดึงจากสารอาหารที่ได้รับก่อนเนอะ

จะเป็นขนมเป็นน้ำผมก็จะ มื้อล่าสุดที่น้องทานไปถูกไหมคะใช่ครับ

เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเข้าใจว่า
ถ้าถ้าคาดการณ์เองนะเข้าใจว่า

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน้องๆช่วงนี้น่าจะยังอยู่กันโอเคอยู่
เจ็ดวันแรกนี่ก็ถ้าให้คาดการณ์นะครับ
วันแรกน่าจะทานขนมที่ซื้อไป
ก็จะอยู่ไปได้ถึงวันที่สองหรืออาจจะเกือบวันที่
สาร แล้วหลังจากนั้นก็จะมีดึง อะไรฮะทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้งไขมันทั้งโปรตีนที่อยู่ในตัวเนี่ย
มาเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต
แล้วเข้าใจว่าน้องก็คงพยายามเซฟตัวเอง
คือไม่มีกิจกรรมที่มากนัก
ยกเว้นว่าถ้ามีช่วงต้องหนีน้ำหนีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้หกวันเนี่ยน้องน่าจะเปลี่ยน
แต่น่าจะยังอยู่กันค่อนข้างสบายครับ
คุณหมอคะมีอีกหนึ่งข้อมูลนะคะอีกหนึ่งชุดข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
เกี่ยวกับเรื่องของไขมันที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อของนักกีฬา
อันนี้จะดึงมาใช้ได้มากกว่าคนปกติอันนี้ขอความรู้หน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งในส่วนของกล้ามเนื้อที่ที่ก็จะมีโปรตีนเยอะหน่อยเนาะ
ไขมันน้องอาจจะมีไม่เยอะนักแต่ก็คงมีพอสมควร
ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ประกอบกับความแข็งแรง
จากการที่เป็นนักกีฬาด้วยเนี่ยน่าจะมีสภาวะที่คงอยู่ได้นาน
แต่ที่คงต้องขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ
ว่าความเป็นจริงแล้วถ้าถามว่า
คนเราอดอาหารได้นานจริงเท่าไหร่
ค่าเฉลี่ยที่เขาเคยมีการพยายามจะดูกัน
ก็ตรงตามที่ข้อมูลคุณรสลีคุณสุภาษาว่าคือ

ไม่มีกิจกรรมเยอะเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเดียวครับ อ๋อ
เคลื่อนไหวร่างกายเยอะใช่ไหมคะคุณหมอ?

เพราะว่าก่อนนี้เราได้ข้อมูลมาเบื้องต้นอดน้ำได้สามวัน
อาหารได้เจ็ดวันอันนี้แสดงว่าถ้าไม่มีกิจกรรม

แสดงว่ามันได้เป็นเดือนเลยใช่ไหมคะ?
ได้เป็นเดือนครับเคยมีคนอดอาหารนานที่สุดนะครับ
แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะเขานั่งนอนอย่างเดียวนะ
อยู่ได้ประมาณสักเจ็ดสิบวันครับ
คุณหมอคะแล้วกฎของการมีชีวิตอยู่รอดนะคะ

เดี๋ยวสามสามสามอะไรฮะ
กฎของการมีชีวิตอยู่รอดค่ะที่บอกคุณสุภาษาราบอกว่า
อดน้ำได้สามวัน อดอาหารได้สามสัปดาห์อะไรแบบนี้ค่ะคุณหมอ
จริงแล้วอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ
อันนั้นอาจจะเป็นค่าที่ไปเก็บข้อมูลมา
ในช่วงที่คนมีกิจกรรมตามปกติ
แต่ถ้าไม่มีกิจกรรมคือเหมือนเหมือนที่ผมเรียนเนี่ย ทั้งคุณโรสลินคุณสุภัสราคงคงเห็นข่าวเวลาคนอดข้าวประท้วง จริงๆอดได้นานกว่านั้นนะครับ
ถ้าไม่มีกิจกรรมผมเรียนย้ำอีกครั้ง
ต้องไม่มีกิจกรรมนะฮะนั่งเฉยหรือนอนเฉย
อดอาหารเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วข้อมูลเนี่ย
ข้อมูลทั่วไปอีกครั้งอดอาหารอย่างเดียวไม่อดน้ำ
อดได้นานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน นะครับ ค่ะคุณหมอคะ
อดน้ำจริงเนี่ยถ้าถ้าอดน้ำด้วยนะ
แล้วก็ไม่กินอาหารก็คือไม่ได้น้ำจากแหล่งใดเลยเนี่ย
ก็อาจจะประมาณ สามถึงเจ็ด วัน แล้วแต่คน
คุณหมอคะทีนี้น้องตอนนี้นับจนถึงวันนี้
คาดว่าอาหารของน้องน่าจะหมดแล้วแหละที่เตรียมเข้าไปนะคะ
น้ำจะมีส่วนช่วยให้น้องสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ในลักษณะที่อยู่ในถ้ำเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ประเมินได้อีกประมาณกี่วันคะเอาเฉพาะน้ำเฉย
ที่เป็นน้ำสะอาดที่น้องดื่มได้ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้ครับอดน้ำอดได้สามถึงเจ็ดวัน
ซึ่งตอนนี้น้องเขาคงอยู่สบายไม่มีปัญหา
อดอาหารอดได้อย่างน้อยเป็นเดือน
ได้เป็นเดือนเพราะฉะนั้นผมคาดการณ์ว่าวันนี้วันที่หก
วันที่หกเนี่ยน้องมีน้ำเข้าไปทาน
ถึงไม่มีน้ำผมเข้าใจว่าแหล่งน้ำธรรมชาติ
ก็ ถ้าจำเป็นน้องก็คงดื่ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ผมคิดว่าน้องอย่างมากก็แค่เพลียนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะน้องสองในสิบสามคนมีอาการเป็นภูมิแพ้และเป็นหอบ หืด อืม
ทีนี้ อาการของน้องนะคะและจะต้องไปอยู่ในภาวะซึ่งมันเป็นถ้ำอะค่ะ
มันจะส่งผลให้มีอาการกำเริบได้บ้างไหมคะ?
เป็นไปได้ครับอันนี้ก็อาจจะเป็นที่พวกเราอาจจะต้องกังวลกันนิดหนึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมยังไม่ได้ไปดูข้อมูลรายละเอียดว่าหอบหืดนี่น้องต้องออนยาประจำหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบคุณสุภาษาและคุณโรสลินมีข้อมูลไหมครับ
ก็คือคุณแม่เป็นการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นที่ประจำไม่ได้เป็นโรคที่เป็นประจำจนถึงขั้นจะต้องไปโรงพยาบาล
เข้าใจว่าถ้างั้นอาจจะเป็นภูมิแพ้ปกติธรรมดาทั่วไป
คือถ้าถ้าไม่มีอาการกำเริบก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อมูลทั่วไปก็คือน้องเป็นเป็นนักกีฬา
ฉะนั้นตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหามากคาดการณ์ว่างั้นนะครับแต่ ตอนที่ ต้องอยู่ที่ว่าน้องเนี่ยรับมือสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหน เช่นพออยู่ในที่มืดๆมีกังวลมีตกใจมีกลัวมากน้อยแค่ไหน ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้กระตุ้นให้มีอาการได้
นะครับขึ้นอยู่กับคนครับขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะครับ ค่ะ
คุณหมอคะอันนั้นเป็นเรื่องของศักยภาพทางด้านร่างกายของทั้งสิบสามคนนะคะ
ทีนี้ปัจจัยภายนอกซึ่งมีทั้งความชื้นอากาศข้างในก็ค่อนข้างหนาว
จะจะส่งผลกระทบอะไรต่อร่างกายทั้งสิบสามคนไหมคะ
อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนไปย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
จริงอดอาหารเนี่ยอาจจะอดได้เป็นเดือน
อันนี้ในสภาวะปกติทั่วไปแต่ว่าถ้าเข้าไปอยู่ในถ้ำ

ถ้าหนาวสิ่งที่เรากลัวอีกอันหนึ่งก็คือว่าจะมีภาวะที่ว่า
ผมเข้าใจว่าทั้งคุณสุภัสราคุณโรสลินคงนึกภาพออก

สั่นเป็นกลไกของร่างกายที่พยายามจะต่อสู้กับอากาศหนาว
เพื่อทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยเป็นปกติ
คือไม่ อุณหภูมิต่ำจนเกินไป อืม

ถ้าอย่างนี้ต้องใช้พลังงานที่มากขึ้นมาส่วนหนึ่ง
นะครับเพราะฉะนั้น เราเราก็ยังคาดการณ์ไม่ได้นะฮะว่า ค่ะ

สภาวะที่ต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติบ้าง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณความรู้นะคะ จากนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณนะคะ เป็นอธิบดีกรมการแพทย์นะคะ ขอบคุณ